ทีนี้เราก็มาอัปเดตกันก่อนเลยละกัน
เรื่องของยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จากทั่วโลก

ส่วนกระทรวงสาธารณสุขของไทยก็แถลงถึงสถานการณ์การแพร่ระบาด
ของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย

คนนี้เดินทางกลับมาจากอิตาลีด้วย
แล้วก็อยู่ในกลุ่มที่เคยไปดูงานกับผู้ที่ติดเชื้อก่อนหน้านี้ล่ะค่ะ
นายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายปลัดกระทรวงสาธารณสุข
แถลงถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า

มีผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล

วันนี้คือพบผู้ป่วยรายใหม่

เพราะฉะนั้นยอดผู้ป่วยสะสมรวมตอนนี้ในไทย
นี่แหละค่ะอยู่ที่ห้าสิบราย
สำหรับผู้ป่วยรายใหม่ก็เป็นคนไทยเนี่ยนะคะ
เป็นผู้ชายค่ะกลับมาจากการดูงานที่อิตาลี
คนที่หนึ่งเนี่ยอายุสี่สิบปี
อาชีพก็คือเป็นพนักงานบริษัท เริ่มมีอาการป่วยตั้งแต่ ห้า มีนาคมที่ผ่านมา
แล้วก็ไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะคะ
อาการที่พบก็คือมีไข้ค่ะ จากนั้นก็ส่งต่อรักษาที่โรงพยาบาลราชวิถี
ส่วนผู้สัมผัสใกล้ชิดทั้งสี่คนในครอบครัวของเขายังไม่มีอาการป่วยนะคะ
คนที่สองที่พบค่ะก็เป็นพนักงานบริษัทเหมือนกัน
อายุสี่สิบปีมารับการตรวจที่สถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง
กรมควบคุมโรคอาการก็คือเจ็บคอแต่ไม่มีไข้นะคะ
ก็ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลนพรัตนราชธานี
ไม่มีผู้สัมผัสใกล้ชิดค่ะทั้งสองคนนี้เนี่ยเป็นคนที่อยู่ในกลุ่ม
ที่ได้เดินทางไปดูงานที่อิตาลีแล้วก็เป็นกลุ่มเดียวกันกับชายไทย
อายุ สี่สิบ ปีที่ติดเชื้อก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ ส่วนกรณีหญิงไทยอายุ สามสิบ ปีที่เป็นแรงงานจากเกาหลีใต้หรือที่เราเรียกว่าผีน้อยเนี่ย
ตรวจพบอาการไข้ที่สนามบินสุวรรณภูมิเมื่อวันที่ ห้า มีนาคมที่ผ่านมา จากการตรวจซ้ำทางห้องปฏิบัติการไม่พบเชื้อค่ะ
ส่วนผู้ป่วยอาการหนักหนึ่งรายที่รักษาตัวอยู่ที่สถาบันบำราศนราดูรตอนนี้ตรวจไม่พบเชื้อแล้วนะคะ
แต่ว่าอาการก็ยังอยู่ในภาวะวิกฤตอยู่ ทางโฆษกของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
เขาย้ำถึงหลักเกณฑ์ประกาศถึงประเทศกลุ่มเสี่ยงสี่ประเทศก่อนหน้านี้นะคะก็คือเขาใช้หลักเกณฑ์อะไร
เขาใช้หลักเกณฑ์ก็คือเป็นประเทศที่มีผู้ป่วยระดับหลักพันคนขึ้นไป แต่ประเทศกลุ่มเสี่ยงอื่นๆ
โดยเฉพาะในแถบยุโรปที่เริ่มจำนวนมากขึ้นก็ต้องเฝ้าระวังด้วยเหมือนกันนะคะ
มาดูตัวเลขผู้ติดเชื้อทั่วโลกในวันนี้กันหน่อยนะคะอย่างที่คุณจุธารัตน์บอกไป
ลุแสนไปเรียบร้อยแล้วค่ะถ้าเอาแบบเน็ตเลยก็เนี่ยค่ะ
หนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง รายนะคะ เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ไปแล้ว
สามพันสี่ร้อยแปดสิบหกศพ แต่ก็มีคนที่หายด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะหาว่าเรารายงานแต่คนที่ติดเชื้อและคนที่เสียชีวิตหายไปก็เยอะนะคะ
ห้าหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า รายค่ะ ถ้าถามถึงอันดับผู้ติดเชื้อมากที่สุด
ก็ยังคงเป็นประเทศจีนอยู่นะคะรองลงมาคือเกาหลีใต้
ตามมาด้วยอีรานแล้วก็อิตาลีส่วนผู้เสียชีวิตที่มีจำนวนมากที่สุด
ยังคงเป็นที่ประเทศจีนค่ะตามมาด้วยอิตาลี
ส่วนนางนฤมลพินโยสินวัฒน์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ก็มีการชี้แจงถึงกรณีที่ประชาชนตั้งข้อสงสัยกันนะคะ
เอ๊ะทำไมบริจาคต้องเปิดรับบริจาคด้วย
ทางรัฐบาลทำไมต้องเปิดรับบริจาคเพื่อจะมาแก้ปัญหาโรคโควิด สิบเก้า
ทางคุณนรมนเนี่ยชี้แจงบอกว่าไม่ได้มีเจตนาจะเปิดรับบริจาคเงินจากประชาชนทั่วไปนะ
แต่มันเป็นเพราะว่ามีภาคเอกชนบางส่วนสอบถามช่องทางว่าจะร่วมสนับสนุนยังไง
รัฐบาลก็ยินดีที่จะให้ร่วมสมทบทุนค่ะ
ขณะที่นายธีรพัฒน์ประยูนสิทธิ์ประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่า
เปิดบัญชีรับบริจาคเพื่อช่วยเหลือสนับสนุนอุปกรณ์เวชภัณฑ์ที่จำเป็น
ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่ทำงานอย่างหนักในการป้องกันการแพร่ระบาด
รวมไปทั้งดูแลคนไทยที่อาจจะป่วยด้วยโรคนี้
แต่ไม่เกี่ยวกับการเดินทางไปต่างประเทศ
และไม่ใช่นำไปใช้ดูแลแรงงานเข้าเมืองผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะคะ
คือรัฐบาลเขาบอกว่าจริงแล้วที่เปิดบัญชีเนี่ย
ก็คือจะเอาเงินเดือนสอสอเอามา

แต่ว่าถ้าเปิดเป็นกองทุนมันติดข้อกฎหมายอะไรไม่รู้มากมาย

แต่ถ้าประชาชนอยากบริจาคภาคเอกชนอยากสมทบทุนก็ไม่ขัดข้อง
แต่ก็อยากให้มีการให้งบประมาณไปเรื่องของอุปกรณ์การแพทย์
ช่วยแพทย์ก่อนเหมือนกันนะในเวลานี้นะ
เพาะนะคะก็จริงอยากทำศูนย์ทำอะไรกักกันอะไร

คืออยากได้จุดตรวจที่มันไม่ต้องเสียเงินถึงขั้นเกือบหมื่น
ในการเข้าไปตรวจสำหรับคนที่ยังไม่มีอาการ
แต่ก็เป็นกังวลหรือไม่แน่ใจหรืออะไรแบบนี้นะคะ